คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเรื่องหมากับไก่ทำให้มีคนตายเกิดขึ้นได้นะคะ
ยิงกันตายเลยแค่เพราะว่าหมากับไก่ทะเลาะกันค่ะ

เพื่อนบ้านบุกยิงอดีตสารวัตรทหารเสียชีวิตคาวงเบียร์เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่พื้นที่บ้านบ่อระกรรมในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
ผู้ตายก็คือจ่าสิบเอกเรวัตเรืองช่วยเป็นอดีตสารวัตรทหารนะคะ
สภาพนั่งหงายหลังเสียชีวิตอยู่ตรงม้าหินอ่อนนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายประมุกจิตจันทร์หรือในดำค่ะ

ใช้ปืนเก้ามอมอกระหน่ำยิงจากด้านหลังด้วยอะ ครับ
นัดเข้าคอเข้าหัวทะลุเบ้าตาเสียชีวิตเลยนะคะ
สอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าเย็นวันเกิดเหตุ
จ่าสิบเอกเรวัตเนี่ยนั่งตั้งวงดื่มเบียร์อยู่กับเพื่อนบ้าน
ก็ดื่มกันจนถึงค่ำแล้วก็แยกย้ายกันกลับไป
พอกลับไปถึงบ้านเท่านั้นแหละหลายคนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลยค่ะ
รัวปั้งปั้งปั้งปั้งพอวิ่งออกมาดูเห็นจังหวะนายประมุขคนก่อเหตุกำลังขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีพอดีเลย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะคะ
ก็ได้เจอกับเพื่อนบ้านของจ่าสิบเอกเรวัตผู้ตายเขาบอกว่า
จ่าสิบเอกเรวัตเนี่ยมาเช่าที่ชาวบ้านสร้างเป็นเล้าเลี้ยงไก่ชน
ซึ่งไอ้ที่ตรงนี้เนี่ยที่สร้างเป็นเล้าเลี้ยงไก่ชนเนี่ย
มันอยู่ติดกับหลังบ้านของนายประมุกคู่กรณีที่เลี้ยงสุนัขเอาไว้
ก่อนหน้านี้สองคนทะเลาะกันบ่อยมากคนหนึ่งเลี้ยงไก่คนหนึ่งเลี้ยงหมา
หมาเห็นไก่ไม่ได้หรอกค่ะมันก็อยากจะวิ่งมาฟัดเนาะ

เลยมีปัญหาเรื่องของว่าหมาของนายประมุกชอบมากัดไก่ชนของจ่าสิบเอกเรวัต
หลังนายประมุกก็เลยเอาบ้างเหมือนกันบอกโอ๊ยรำคาญ

ขันเสียงดังร้องทุกวันกระตั๊กกระตั๊กเลยรำคาญหนวกหู
แล้วทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้เช้าวันเกิดเหตุหมาของนายประมุกถูกวางยาเบื่อ

สภาพมันซึมไปเลยนะถูกวางยาเบื่อเสร็จปุ๊บ นายประมุขก็เลยเดินมาหาจ่าสิบเอกเรวัตที่เล้าไก่เลยค่ะ
แต่ไม่เจอเจอแต่เจ้าของบ้านที่ให้เช่าก็ทะเลาะกับเจ้าของบ้านหาว่าเนี่ยมาวางยาหมาผมใช่ไหมรู้เห็นกันใช่ไหม

นายประมุกพูดเปลยเลยบอกว่าอย่าให้เจอนะจ่าสิบเอกเรวัตเจอเมื่อไหร่จะยิงให้ตายเลยที่มาวางยาเบื่อหมาเขา ครับ

แล้วตอนนั้นยิงปืนขึ้นฟ้าระบายอารมณ์ไปก่อนสี่นัดด้วย แล้วเดินกลับบ้านไปเจ้าของบ้านตอนนั้นก็กลัวเหมือนกันแต่ไม่คิดว่าจะก่อเหตุจริงๆ ครับ
หลังก่อเหตุค่ะพอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยจังหวะกำลังหนีนายประมุขหันไปเห็นเจ้าของบ้านที่ให้จ่าสิบเอกเรวัตเช่าที่ที่ทะเลาะกันไปเมื่อตอนกลางวันอะ

ยังหันมาขู่ด้วยนะบอกว่าเหลืออีกคนนะพูดแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเหมือนขู่ว่าจะมาฆ่าอีกทีนะ ไม่มีการทะเลาะอะไรทั้งสิ้น ถึงโจยิงเลย ไม่มีการไอ้ว่าได้

ยิงเสร็จถึงเขาก็ วิ่งออกมาตั้งข้างหน้าเขาจะตั้งข้างหลังของบ้านมันอยู่ติดกันนี่ เขาวิ่งออกมาตั้งข้างหน้า เสร็จแล้วก็ วิ่งมาตั้งข้างหน้าถึงแรงว่ามึงย่างอีกคนหนึ่งนะ ค่ะถึงกับ ส่งส่งปืนเข้ามาแต่เราตอนที่นั้นนะก็ครับครับ ครับ อืมบอกปีใช่ไหม อืมคืออยู่ในบ้าน ไม่ ครับ
ในนั้นถ้าถ้านั่งอยู่กลางนั้นก็คือตายกับครูไปด้วยขึ้นแล้ว
หลังจากเกิดเหตุทางศาลจังหวัดสงขลาเนี่ยอนุมัติหมายจับนายประมุกแล้วนะคะ
แล้ววันนี้บ่ายสามโมงนายประมุกติดต่อมาบอกว่าขอมอบตัวค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยก่อเหตุเสร็จก็หนีไปกบดันอยู่ที่บ้านญาติ
ฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ เขานั่งอยู่กี่คนตรงนั้น สามคน มีใครบ้าง เหลือเขาคนเดียว สามคนตอนนั้นครับ แล้วเพื่อนก็วิ่ง เพื่อนก็วิ่งหมดแล้วตอนนั้นที่ผมพูด แล้วเราได้พูดอะไรเขาอีกว่า เป็นชักปืนยิงเลย ไม่ไม่ครับ ผมก็ไปอย่างนั้นเลยครับ

ใบอนุญาตหรือเปล่าถ้าไม่มีถึงจะสามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนบรรยากาศงานศพของผู้เสียชีวิตนะฮะ
คือจ่าสิบเอกเรวัตนะครับครอบครัว
ก็นำศพไปประกอบพิธีที่วัดคลองเปรย์
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ในพิธีรดน้ำศพก็มีบรรดาเพื่อนอดีตทหาร
และคนรู้จักมาร่วมแสดงความเสียใจจำนวนมากครับ
ด้านของภรรยาผู้ตายเล่าให้ฟังทั้งน้ำตานะ

เพราะก่อนที่สามีออกจากบ้านไปดูไก่

แล้วก็ขอหอมหน้าผากเธอก่อนไปด้วย
ไม่คิดว่าอันนั้นจะเป็นการหอมครั้งสุดท้าย
จะเป็นลางบอกเหตุร้ายแบบนี้นะครับ
ที่ผ่านมาก็พยายามเตือนสามีตลอดนะ
เรื่องไก่ว่าอย่าเลี้ยงอีกเลย

แต่สามีก็ไม่ฟังเขารักไก่ของเขา
ก็เลยขอเลี้ยงต่อนะครับสามีรักไก่มาก
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเหตุสลดแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้มาเยอะเลยบอกว่าโห
ข่าวนี้เนี่ยโหดจังเลยนะฮะ